คุณผู้ชมคะตั้งแต่เริ่มต้นรายการมาเนี่ยข่าวเกี่ยวกับเมาเหล้าเมายาเนี่ยแทบทุกข่าวและเป็นแบบนี้แทบทุกวันข่าวนี้เป็นเรื่องของการเมาเหล้านะคะล้อมวงดื่มเหล้ากันห้าหกคนเปิดเพลงเสียงดังเพื่อนบ้านทนไม่ไหวโทรแจ้งตำรวจตำรวจมาเอ๊ะกลุ่มนี้เขาจะสำนึกไหมจะรีบปิดเพลงรีบเข้าบ้านนอนไหมอะไป

ค่ะ
ใครแจ้ง
เอ้าก็อยากรู้คนแจ้งอะ ได้ได้ได้ได้
ก็ได้ก็ได้ทำไมอะ ไม่ต้องเย็นก็ได้มาดิ มา ถอดเครื่องแบบมา มาดิ
คิดไปไกล ลูกคน

ยังไม่จับเลย ก็ดีอะครับ

พอแล้ว

ทำไมอย่าร้อนอย่าร้อนทำไม ทำไม ทำไม ผมด่าลอยๆทำไม ป้องกันตัวอะไรไม่มีของ ไม่มีของทำไมทำไมคุณทำไม ไม่มีของ หนุ่ม
หนุ่มกลุ่มนี้ไม่ได้สลดอะไรเลย

กลับท้าทายตำรวจท้าต่อยกับตำรวจนะคะ
ให้ของลับตำรวจด้วยนะคะ
นี่คือทางแยกซอยร่วมฤดีกับซอยโปโลสี่ค่ะ
ผู้ชายคนนี้มีสักห้าหกคนนะตามคลิปนะคะ
ปาร์ตี้ดื่มเหล้าเพลงดัง
ชาวบ้านก็แจ้งตำรวจตำรวจมาแล้วมันเป็นแบบนี้
นี่ดังไม่ดังท่านผู้ชมก็ลองฟังเพลง
แล้วก็บอกว่ากระเช้าไม่น่าจะพอ
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วโดนด่าโดนว่าโดนโวยวายใสเนี่ยนะ
คือสิบตำรวจรีวัชรินผ่องแพ่ว
สิบตำรวจรีชันนรงค์เดิมพงพันธ์ผบหมู่ปราบรามสนลุมพินี
เหตุการณ์สิบสี่มกราคมช่วงประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะ
เขาไม่ยอมเบาเสียงเพลงนะคะครับ
เขาไม่ยอมแยกย้ายกลับบ้านแถมยังแบบเนี่ยมันอย่างในเห็นที่เห็นในคลิปนั่นแหละ
เขาบอกว่ามันผ่านมาหลายวันแล้วอะทางเจ้าหน้าที่ที่ไปตักเตือนเนี่ย
เขาก็แจ้งเรื่องไปที่หัวหน้างานนะแต่เหมือนหัวหน้างานไม่สนใจอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
เห็นใจตำรวจที่อยู่ในคลิปคลิปนี้ อยากให้หัวหน้างานช่วยดูหน่อยได้ไหม
เพราะว่าตำรวจเป็นฝ่ายถูกต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้อง
แล้วเขาก็ทำหน้าที่แบบอย่างถูกต้องด้วย
แต่กลายเป็นว่าโดนประชาชนรุมต่อว่าแล้วก็ทางหัวหน้างานไม่ได้ตามเรื่องให้ต่อไง
ไม่ได้ไปตามเรื่องจับกลุ่มเจ้าผู้ชายกลุ่มนี้

ลุมพินีค่ะพอไปถึงได้คุยกับพี่หัวหน้าวินเลย
นายประสิทธิ์อายุห้าสิบห้าครับ
เขาบอกว่าเขาก็เป็นหัวหน้าวงปาร์ตี้ในคลิป
เฮ้ย ในคลิปนี้พี่เขาอยู่ด้วยเหรอ?

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มสามทุ่มกว่าสิบสี่มกราคม

เพลงมันแบบจังหวะสบาย
อันนี้จังหวะมันก็สบายนั่นแหละพี่

เพลงรักแท้ในคืนหลอกลวงวิทัยเปิด
มันไม่ได้เพลงแดนซ์มันมันเป็นรบกวนรำคาญอะไรใคร
ดังหรือไม่ดังรำคาญหรือไม่รำคาญ

พี่เขาบอกว่าก็ตำรวจสายตรวจ

ขี่รถมาบอกว่าเบาเพลงหน่อย

นี่นะคะ ในเทพ
สมาชิกคนนึงที่ร่วมดื่มกันอยู่เนี่ย
โมโหก็เลยให้ของลับตำรวจ
แล้วท้าตำรวจให้ถอดเครื่องแบบมาต่อยกันเลย

เมาเหล้ามันขาดสติ
ในเทพแก๊งผมมันไม่ได้ตั้งใจ

เปิดเพลงให้ผมฟังนิดนึงได้ไหมล่ะ
เอาแบบระดับความดังเหมือนตามคลิปเลย

ที่มันเกิดเรื่องเนี่ยอาจจะลองดูค่ะ
ตอนนั้นที่ฟังเพลงนี่ก็เพลงแนวนี้เลยใช่ไหม ใช่ใช่เพลงนี้แหละเพลง

แต่นาริสบอกผมคงเปิดไม่ได้ดังเท่ากับในคลิป

แต่ที่หัวหน้าวินที่เป็นหัวหน้ากลุ่มปาร์ตี้

คือเอาจริงนะมันไม่ใช่แค่เรื่อง
บกวนรำคาญส่งเสียงดังอะ
คือดื่มเหล้าดื่มเบียร์ตั้งวงตรงนี้มันก็ไม่ใช่ที่นะ
ใช่ไหมไหนจะโควงโควิดอะไรอีกไง
ใช่ไหมคุณจะดื่มคุณก็ไปดื่มในบ้านให้เป็นที่เป็นทาง
ร้านอาหารตั้งหลายร้านเนี่ยเขายังโอ้โห
ต้องเห็นใจเขาเขายังไม่ได้เปิดเลยนะให้ดงให้ดื่มเลยเนี่ย
คุณผู้ชมบอกว่าใส่หูฟังกันไหมล่ะ
แล้วก็ต่างคนต่างใส่หูฟังแล้วก็นั่งกันห่าง
ดื่มกันไกลเงียบนั่งอยู่ในบ้าน
เข้าบ้านพี่ไปนู่นใช่ไหมพี่มามานั่งโอ้โหมาดื่มอะไรข้าง
ตรงพื้นที่ทางสาธารณะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ทีนี้ค่ะเราได้คุยกับในเทพค่ะ

ในเทพที่เนอะที่ท้าตำรวจอะนี่นี่เห็นไหมหน้าตาเป๊ะเลย

ผมเองแหละที่ท้าตำรวจให้ถอดเครื่องแบบมาต่อยกัน
แล้วก็แจกของลับให้ตำรวจ
ก็ตำรวจน่ะมากล่าวหาผม
ว่าจะเอาอาวุธไปทำร้ายตำรวจ

ยกแขนใช่ไหมคะในคลิปกางแขนอะยกแขนอะ
ไม่ได้จะทำร้ายอะไรนะผมแค่จะโชว์ว่าผมไม่มีอาวุธมาตัวเปล่า
ยกให้ดูว่าตัวเปล่าอันนี้นี่เห็นไหมผมตัวเปล่า

ผมว่าตำรวจแกล้งผมนี่

หลังจากนี้เดี๋ยวจะปาร์ตี้ต่อ

เดี๋ยวหลังจากนี้จะปาร์ตี้ต่อมันเป็นวิถีชีวิต

ก็มีบทเรียนแล้วแหละว่าถ้าเมาขาดสติแล้วมันจะเป็นปัญหา
แต่ไอ้ปาร์ตี้เนี่ยมันคือวิถีชีวิต

ก่อนแล้วกัน
ดูในคลิปผมก็บอกผมไม่มีของไม่มีอะไร

ครับ เออครับ

แต่เราเมาเสียงอาจจะดัง

ตอนนั้นด่าเขาไปว่ายังไงบ้าง

ให้เลยให้
เลยให้แบบลอยแต่ไม่ได้ว่าหันหน้าให้ให้เขานะ

พอหันคุยกับเขาเสร็จผมหันหลังผมก็
อะไรอย่างนี้ให้ลอยไป

พี่ค่ะพี่ก็อายุห้าสิบอายุห้าสิบห้า
คือมันวิถีชีวิตของพี่ก็ได้ไม่มีใครว่าหรอกใช่ไหม

พี่จะมาตั้งวงบอกวิถีชีวิตอยู่เนี่ย
ที่วินที่ริมถนนที่ทางสาธารณะอย่างนี้
แล้วก็อย่าส่งเสียงดังดื่มในบ้านเงียบ

ตำรวจสนลุมพินีแจ้งข้อกล่าวหาพี่เทพคนนี้ค่ะ
ที่บอกว่าแกล้งแจ้งข้อหาหนักเกินไปเหรอ?
ดูข้อหานิดนึงคุณผู้ชมว่ายังไงคะ
ดูหมิ่นเจ้าพนักงาน แล้วก็ส่งไปเสียค่าปรับที่ศาล หนึ่งหมื่น บาท อืม
เจ้าตัวรับสารภาพลดให้กึ่งหนึ่งก็คือครึ่งหนึ่งอะค่ะ

ในเทพไม่มีตังค์ ขอเมีย

โทรศัพท์ขอเงินเมียมาจ่ายค่าปรับ ห้าพันบาท
ใช่ คุยกับภรรยาของพี่เทพคุณนิดนึงดีกว่า

ภรรยาบอกว่าสุดท้ายก็ไม่พ้นเมีย

กลับบ้านไปเดี๋ยวโดนชุดใหญ่เดี๋ยวจะสั่งสอนสามีสักหน่อย
ที่ผ่านมาพี่เตือนสามีพี่แล้วครับ
เรื่องกินเหล้าอะโอ้โหพอเมาเนี่ยทำเป็นเก่ง

อรรถรสลีลามันมันได้มากเลย
รยาบอกว่าเมาเนี่ยทำเป็นเก่ง
ตอนเนี่ยเมียกับแม่ก็ไม่ได้แต่พอมีปัญหาเอาแม่ไป
พอเสียตังค์ก็โทรหาเมีย

ฝากภรรยาพี่เทพดูแลนิดนึงก็ดีนะคะ

ไม่รู้ไปเจอที่บ้านเนี่ยจะว่ายังไงบ้าง

คือที่คุณเทพเขาบอกว่า พี่เทพเขาบอกว่าตำรวจเนี่ยแกล้งเขาแจ้งข้อหาแรงเกินไป
ถ้าดูจากข้อหาที่แจ้งคือดูหมินเจ้าพนักงานข้อหาเดียวเลยนะ
ใช่ค่ะข้อหาเดียวไม่ได้แจ้งข้อหาอื่นนะคะ

อย่างพรบเรื่องควบคุมโรคอะไรในช่วงของโควงโควิด

บกงรบกวนชาวบ้านอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย
ทีนี้ค่ะทางหัวหน้างานของตำรวจสองนายที่อยู่ในคลิปอะค่ะ
ทางเพจบอกว่าเอ๊ะหัวหน้างานไม่ดูแลลูกน้องหรือเปล่า
หลังเกิดเรื่องไม่เห็นมาดำเนินการอะไรเลย
ปล่อยลูกน้องให้โดนประชาชนด่าอะไรแบบนี้นะคะ
หัวหน้างานบอกว่าไม่ได้ทิ้งลูกน้องนะคะ

ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายค่ะ
จะกินอะไรกันต่อก็ให้เป็นที่เป็นทางอยู่ในบ้านให้เรียบร้อยนะฮะ
แล้วก็อย่าไปกวนข้างบ้านเขาด้วยนะครับ